คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่เคยลอกข้อสอบหรือเอาข้อสอบให้เพื่อนลอก
ค่านิยมที่อยู่คู่สังคมไทยตลอดมาเหล่านี้ได้ก่อร่างสร้างตัวจนเกิดเป็นกระบวนการโกงข้อสอบ
ใช้ความรู้ความสามารถเอาเปรียบคนอื่นตั้งตัวเป็นมือปืนเพื่อเข้าสอบแข่งขันเป็นนายสิบตำรวจ
แฉกลโกงสอบในสิบ
ย้อนไปเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดสอบบุคคลทั่วไปอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปี
เพื่อสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีผู้สมัครสอบทั้งหมด
คน รับเพียง หนึ่งพัน คน
ผู้เข้าสอบจากเจ้าหน้าที่ไปทำการศึกษาและติดต่อกับผู้สอบที่มีฐานะดี
เสนอการช่วยเหลือให้สอบได้ด้วยการเรียกรับเงินค่าวิ่งเต้นตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อราย
หลังจากนั้นแก๊งนายหน้าได้ว่าจ้างนักศึกษาระดับหัวกะทิ
จากมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งมาเป็นมือปืน
รับจ้างทำข้อสอบเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้เฉลยข้อสอบ
ส่วนค่าจ้างมือปืนจะได้คนละ สองถึงสามหมื่น บาทต่อคน
ก่อนเริ่มการสอบ สาม วัน แก๊งนายหน้าจะนัดมือปืน
และผู้ที่จะลอกข้อสอบให้มาพบกันเพื่อนัดแนะวิธีการ

ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันสอบข้อเขียน
ที่สนามสอบมหาวิทยาลัยรามคำแหง หัวหมาก
แต่ละห้องสอบจะมีผู้สอบ หนึ่งพัน คน
จัดที่นั่งห่างกันประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
แต่ละแถวมีผู้คุมสอบแถวละสองคน
และข้อสอบมีมากถึง สิบหก ชุด
มือปืนใช้ความรู้ที่มีมาทำข้อสอบเสร็จโดยใช้เวลาไม่นาน
และส่งสัญลักษณ์บางอย่างให้ผู้ลอกข้อสอบ
จนเจ้าหน้าที่คุมสอบไม่สามารถจับกุมได้ในขณะนั้น

มีผู้สอบผ่านรอบแรกทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย คน
ก่อนจะพบความผิดปกติในกระดาษคำตอบ
เวลาสอบเนี่ยนะจะอธิบายให้ฟังนะชุดข้อสอบที่เป็นชุดที่เขารับไปเนี่ยกับชุดที่เป็นกระดาษคำตอบเนี่ยนะเขาจะมีรหัส เมื่อมีรหัสแล้วเขาต้องฝนรหัสฮะฝนรหัสปุ๊บเนี่ยมัน
จะต้องเป็นคู่กันพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไอ้กระดาษคำตอบก็เอาไปให้บริษัทเขา
วจใช่ไหมตรวจก็ได้ summary คะแนนออกมาไอ้นี่ได้คะแนนนิดเดียวก็ไปเปิดดูกระดาษคำถาม ปรากฏว่าตอบถูกหมดเลยอะร้อยห้าสิบข้อถูกหมดอะแต่ไปฝนได้เท่าไหร่สิบสามข้อ อะอย่างนี้มีพิรุธไหม

ได้เชิญตัวนักศึกษาชั้นปีที่สอง
คณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายแห่ง
มาสอบปากคำในฐานะพยาน

ซึ่งข้อสอบแต่ละชุดคำตอบมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ
ปรากฏว่าในรายของผู้ที่ได้คะแนนต่ำสุดคือ สิบสาม คะแนน
แต่ในกระดาษคำถามพบการทดเลข
และเขียนคำตอบเฉลยไว้ถูกหมดทุกข้อ
โดยเขียนไว้ในลักษณะที่ใหญ่กว่าปกติ
บุคคลรอบข้างสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
จากการตรวจสอบภูมิหลังของผู้ที่เข้าสอบ
ยังพบว่าปัจจุบันยังศึกษาอยู่ในระดับชั้นอุดมศึกษา
ของมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่ง
มีทั้งคณะแพทยศาสตร์ ทันตแพทย์ และวิศวกรรม
คดีนี้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการตรวจสำนวน
ก่อนส่งฟ้อง แยกดำเนินคดีเป็น สาม กลุ่ม คือ
กลุ่มตัวการหลักหรือคนวางแผน
กลุ่มมือปืนรับจ้างเฉลยข้อสอบ สาม
กลุ่มผู้ให้การสนับสนุนหรือผู้สอบที่ร่วมทุจริต
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อธิบดีอัยการ สำนักงานคดีอาญา
ได้แจ้งข้อกล่าวหาจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน

อังยี่ที่มีการรวมตัวกันกระทำผิดทางอาญา
มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน
แจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์
อย่างไรก็ตามอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องสามคน

เป็นเรื่องที่น่าคิดคือการเชื่อมโยงเครือข่ายขบวนการทุจริต
สอบบรรจุแข่งขันแทบทุกหน่วยงานราชการ

รับจ้างทำข้อสอบ สูญเสียอนาคต

ว่าเป็นการโกงข้อสอบหรือโกงเงินแผ่นดิน
เป็นสัญญาณบอกถึงทิศทางอนาคตของชาติ
กับสิ่งที่ผู้ใหญ่พยายามปลูกฝังให้

หรือโกงไปไม่โต